ที่จังหวัดสะแก้วนะครับมีการเปิดพิพิธภัณฑ์บ้านพระงามมีศรีครับ
ให้ประชาชนได้เข้าไปชมธนบัตรรวมทั้งเหรียญกระสาปในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
เพื่อเป็นการย้อนภาพความทรงจำและทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชครับ
นายกุลวัฒน์งามมีศรีเปิดพิพิธภัณฑ์บ้านพระงามมีศรีบ้านครองหาดจังหวัดสาแก้ว
ให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าชมธนบัตรและเหรียญกระสาปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ฟรีครับ
เพื่อเป็นการศึกษาความเป็นมาและเรียนรู้ประวัติศาสตร์
นายกุลวัฒน์กล่าวว่าในพิพิธภัณฑ์บ้านพระงามมีศรีสะสมสิ่งของยุคเก่าหลายชนิด
โดยเฉพาะธนบัตรและเหรียญกระสาปในยุคเก่าตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เสด็จขึ้นครองราชถึงรุ่นปัจจุบัน
เช่นเหรียญสิบบาทโลหะสองสีด้านหน้าเป็นพระบรมชายลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ด้านหลังเป็นภาพพระปางวัดอรุณราชวรารามซึ่งออกแบบโดยคุณสุภาพอุ่นอามรี
ถูกผลิตขึ้นมาเพื่อใช้เป็นเงินหมุนเวียนแทนธนบัตรใบละ สิบ บาท ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แต่บางเหรียญจะมีลวดลายแปลกตาต่างจากเหรียญกระสาบที่ใช้กันโดยทั่วไป
นอกจากนี้ยังมีเหรียญกระสาปที่บรรลึกเนื่องในโอกาสที่องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติ
กล้าวทุนกระหม่อมถวายรางวัลเฉลิมพระเกียรติในการพัฒนาอย่างยั่งยืน
เพื่ออนาคตอันมั่นคงก็มีสะสมไว้ที่นี่ด้วยเช่นกันนะครับ
รวมไปถึงเหรียญกระสาปและธนบัตรของรัชกาลที่ แปด
และเหรียญกษาปจนยุคเก่าถึงรัชกาลที่ห้าครับ
ซึ่งเดิมนั้นภายในวิหารหลวงพ่อทองดำจะมีเพียงพระประธานประดิษฐานเท่านั้น
ต่อมามีประชาชนนำสิ่งของเก่าแก่มาถวายให้วัดเก็บรักษาเอาไว้
เพื่อจะเป็นวิทยาธารให้แก่คนรุ่นหลังต่อไปครับ
ถ้าถามว่าสำคัญ ผมมองว่าสำคัญทุกชิ้นครับ
แต่แต่อยู่ความสำคัญอยู่ทางใจ แล้วก็มูลค่าของเหรียญก็
ถ้าถ้ามองว่ามูลค่า สูงที่สุดตอนนี้ ก็ก็คือต้องเป็นต้องเป็นชุดนี้ครับ
นายนพจอมงามมีศรีประธานที่ปรึกษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสาแก้วกล่าวว่า
เสด็จพระราชดำเนินมาจังหวัดสะแก้ว
สมัยที่จังหวัดยังขึ้นอยู่กับจังหวัดปราจีนบุรี
จากนี้ยังเสด็จพระราชดำเนินไปตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาถึงสองครั้ง
ที่ปรากฏเป็นภาพพระราชกรณียกิจ
หลังจากนั้นไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง

เพื่อเชื่อมต่อครองต่างให้น้ำไหลผ่านปราจีนบุรี

ทำให้เกษตรกรพื้นที่ทำนา
และพื้นที่ทางการเกษตรมีน้ำใช้อย่างอุดมสมบูรณ์ครับ